ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
เช้านี้มาเติมความแซ่บกันกับเราสองสาว

ดราม่ากลิ่นคละคลุ้งกันไปหมดเลยคุณ
เขายังไม่ทันมีอะไรก็ไปยุให้เขามีอีกแล้วเหรอ?
ยังยังไม่มีแต่ว่ามันเอ๊ะอะไรยังไงหรือเปล่า
มีความน่าตื่นเต้นมากกว่าบนรันเวย์

กลิ่นดราม่ารอบนี้นะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่า
เพราะว่าทั้งคู่ได้เดินทางไปชมแฟชั่นระดับโลกเหมือนกันอีกแล้วค่ะ

ควันหลงจากศึกดราม่าเมืองคานเพิ่งจะจางได้ไม่นานค่ะ
จัดขึ้นที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ
เพราะว่าสายตาหลายคู่เลยจับจ้องถึงการปรากฏตัวของสองนางพญา
ชมพู่อารยาแล้วก็แฟชั่นนิสต้าแถวหน้าของเมืองไทย

ที่ได้ไปร่วมชื่นชมผลงานเสื้อผ้าชั้นสูงคอลเลคชั่นฤดูหนาว สองพัน
ว่าใครจะเป๊ะปังมากกว่ากัน
รวมทั้งจะได้เห็นช็อตสยบข่าวเกาเหลาของสองสาว
ว่าจะมีการโคจรมาพบหน้าร่วมเฟรมกันได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ
เหมือนเมื่อครั้งหนึ่งที่เคยเจอกันก่อนหน้านี้
แต่ตอนนั้นเนี่ยนางเอกสาวรุ่นน้องถูกสับเละเลยนะ
ถึงเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม ว่ามันไม่เข้ากันใช่ไหม
บอกว่า แหมมันดูแล้วรวมพอดูรวมแล้วไม่เข้ากัน
เขามันบอกว่าดูแล้วมันขัดลูกตาอย่างนี้
ก็ได้รับเกียรติจากห้องเสื้อชื่อดังระดับโลกเลย

แล้วก็แน่นอนว่าไอเทมที่สาวชมจัดมาต้องปังสมศักดิ์ศรี

โดยชมพู่จัดลุคเรียบโก้ค่ะ
ด้วยเสื้อคอปาดผ้าทวิตแขนยาวปักดีเทล
ด้วยโบพาสต้าฟาฟาเล่
อืม นี่ชื่อผ้าใช่ไหมโอเค
ร้อยเรียงมาด้วยเลื่อมลูกปัดสุดตรการตาค่ะ
มากับกางเกงขายาวสีดำ
สวยเนอะฝั่งคุณอะเอาอยู่ทุกชุดเลยเธอคนนี้

สาวใหม่ดาวิกาค่ะได้รับเชิญให้ไปร่วมชม
โอกูตูแฟชั่นวิกด้วยเช่นกันนะจ๊ะ
โดยไปกับสองผู้จัดละครคู่บุญดาวพอฤทัยและคุณหญิงต้นหม่อมหลวงปิยพัฒน์นั่นเอง
ในครั้งนี้ค่ะสาวใหม่เขาบอกเลยว่าทำการบ้านมาอย่างดีนะจ๊ะ
จัดชุดเรียบเท่ด้วยเบรเซอร์คัตติ้งเนี๊ยบที่เธอใส่ต่างกับเดรส
อ่านี่ใส่เป็นเรสนั่นแหละ รอบนี้ไม่เยอะรอบนี้ไม่เยอะ
แต่ต้องบอกว่าเรื่องแฟชั่นมันเป็นเรื่องของเทสรสนิยม
ให้คุณผู้ชมตัดสินกันเอาเองแล้วกันว่าสองสาวเนี่ยไฟเขียวหรือเปล่า
เออใครที่ใครที่จับตาว่าทั้งคู่สยบข่าวเกาเหลาด้วยการถ่ายภาพร่วมเฟรมกัน
บอกเลยว่างานนี้คราวนี้เสียใจด้วยนะคะ
เพราะว่าไม่มีการปรากฏว่ามีโมเมนต์การถ่ายภาพร่วมเฟรมออกมาแล้ว
แต่แต่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคู่กันก็ไม่ได้แปลว่าทั้งคู่เนี่ยเกาเหลากันสักหน่อยใช่ไหม

ช่วงเวลาไม่ตรงกันต้องไปปรากฏตัวตรงนั้นตรงนี้ก่อนก็ว่ากันไปนะคะ

แต่อีกหนึ่งสาวค่ะคุณผู้ชมพักชมพู่พักใหม่ไว้
ลอยลำมาใสมาคนเดียวไม่ต้องปวดหัวกับปัญหาสดเกาเหลากับใครนะคะ
มาแบบเงียบเป็นการส่วนตัวนางเอกสาวโสดสุดเซ็กซี่ปูปรายา

ซึ่งก็จัดขึ้นเพื่อระดมทุนสำหรับการวิจัยเกี่ยวกับโรคเอสที่ปาริสอีกครั้งนะคะ
หลังจากที่ไปร่วมงานมาแล้วครั้งแรกเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่สหรัฐอเมริกา
ตามที่ปรากฏในอินสตราแกรมส่วนตัวของสาวปูด้วย
นี่ก็น่าจะเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งนะคะแม้ว่าปูเนี่ยจะไม่ได้เป็นสะพ้ายบ้านรังศรีสิงห์พิพัฒน์แล้ว
แต่ความสัมพันธ์กับชมพู่ยังคงเป็นพี่น้องที่ซีปึ๊กกันเหมือนเดิมนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
เออสวยสวยแซ่บโสด
มาคนเดียวก็ดีได้พื้นที่สื่อไปเต็มเออไม่ต้องแยกไม่ต้องไปเกาเหลาอะไรกับ
สวยคนละสไตล์นะก็สวยกันหมดแหละสามคนนะคะ ว่าไป เออ นึกว่าแบบสวยกันหมดแหละพูดมาถึงฉันด้วยหรือเปล่า ใช่
ในจอ อ๋อเหรอสามคนลูกครึ่งอันนี้ครึ่งเดียวมาแค่ครึ่งเดียวไม่เต็มบาท